มาดูภาพที่หาดูยากครับคุณบุ๊คคุณปุ้ยคุณผู้ชม
ปกติในกรุงเทพเราคอนโดเยอะ ครับ
เชียงใหม่คุณผู้ชมมีคอนโดแต่ว่าคอนโดเนี่ยเอ๊ะ
มันอยู่บนต้นไม้ครับ นี่ ไหนฮะคอนโดของคุณ
ชาวบ้านเขาเงยดูกันใหญ่ เห็นแต่นกฮะ
คอนโดนกกระจาบครับคุณบุ๊คฮะคอนโดนกกระจาบแบบนี้ฮะ เป็นร้อยรังอะ
เป็นรังนกกระจาบ อันนี้น่าจะชั้นเดียว คอนโดมีกี่ชั้น
แต่อยู่สูงหน่อย ฉันไม่รู้ ดอมต้องบอกว่าฉันไม่รู้
ฉันไม่ใช่นกนะ เอออยู่บนต้นหมากหกต้นครับ
ริมท้องนาในตะบนอินทะขินอำเภอแม่แตงที่เชียงใหม่
มันรังนกพวกนี้มันสร้างเหมือนเป็นคอนโดเลยนะแล้วชาวบ้านนักท่องเที่ยว
ที่ได้ไปเห็นก็ตื่นตาตื่นใจกันใหญ่ครับนานๆทีเขาบอกจะได้เจอนกกระจาบมาสร้างรังเยอะขนาดนี้
แล้วก็มีเจ้าของร้านอาหารที่อยู่แถวนั้นนะคุณผู้ชม
เป็นเจ้าของร้านอาหารริมทุ่งนาเนี่ยบอกว่าช่วงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปี
มันจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของนกกระจาบธรรมดาหรือว่านกจาบอกเรียบครับ
ปกติจะมีมาทำรังบ้างนะแต่ก็ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลย
อาจจะเป็นเพราะว่าธรรมชาติมันสมบูรณ์ครับไม่ได้มีความแห้งแรงแบบช่วงที่ผ่านมา
ก็ทำให้ฝูงนกกระจาบมาทำรังขยายพันธุ์กันเยอะเลยปีนี้
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ช่วยกันดูแลด้วยนะช่วยกันอนุรักษ์ไม่ให้ใครเนี่ยมารบกวน
หรือมามารุกรานนกกระจาบพวกนี้ครับ รังนกจำนวนมากพวกนี้บางส่วนเนี่ย ครับ
ก็โดนแรงลมพัดตกลงมาเหมือนกันนี่ฮะ ชาวบ้านเนี่ย บางคนขอไปด้วยนะ
รังไหนสวยขอเลยขอเอาไปตกแต่งบ้านแต่ส่วนใหญ่เจ้าของร้านเขาเก็บไว้เองเลย
ค่ะ เออสภาพก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่เขาก็ ถ้าเจ้าของร้านเห็นว่าเออ
รังไหนลูกค้าชอบให้ฟรีเลยไม่ขายด้วยนะ
แม้ว่าราคามันจะดีก็ตาม มาดูข้อมูลลักษณะนิสัยของนกกระจาบกันหน่อย
ครับ นกกระจาบธรรมดาหรือว่านกจาบอกเรียบเนี่ย
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะ
คุณผู้ชม ลักษณะของมันก็คือมีปากแข็งหนารูปกรวย

หน้าผากของมันมันเปลี่ยนสีได้นะ

เปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลเป็นสีเหลืองสด

แล้วตัวผู้มันจะสร้างรังแบบพิถีพิถันเลยนะ

จนรังเนี่ยมีรูปร่างคล้ายน้ำเต้าครับ

มีแต่ให้ให้เธอได้ปวดหัวนะ

แต่ละตัวก็จะเยาวยวน

ค่ะนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนกไปแล้ว ใช่แล้ว